ตามหาผู้โชคดีในวันนี้จะเป็นใคร
ไปติดตามกันที่สตูดิโอแจกโชค วันนั้นน่ะ ฝาในกองกระบะมันสามล้านแปดพี่ส่งไปแค่ฝาเดียว พี่รู้สึก ผมก็ไม่คิดเลยครับ มันจะเป็นปาฏิหาริย์อะไรก็ไม่รู้ครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ก็ผู้โชคดีของเราเขาส่งแค่ ผมก็ส่งแค่ฝาเดียวจริงๆ เพียงแค่ฝาเดียว คุณก็อาจจะได้พลิก
ชีวิตแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้

รีบส่งฝาเข้ามาลุ้นโชคกับแคมเปญ
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี สอง

อยู่ที่ว่าวันนี้คุณส่งหรือยัง

ล้านต่อไปหนึ่งกรกฎาคมนี้

อีกสองวันทำไม อีกสองวันจะแจก

สองแล้วค่ะ กับกิจกรรม บาวแดง
ดีใจ โชคใหญ่จะได้เป็นของเรา

ใครใครใครจะร่วมสนุกกัน
ใครจะร่วมสนุกไม่รู้แต่รู้ว่าวันนี้ก็ยังแจกมอเตอร์ไซค์เหมือนเดิมนะคะ

บอกเลยว่าวันนี้จะเป็นของใคร

ก็ไปต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้กันทั้งนั้นเลย

เขียนบีบส่งมาร่วมรุ้นร่วมสนุกกัน
ซึ่งกติกาโดยละเอียดเป็นอย่างไรนั้น
ติดตามกันเลยครับ กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน นี่ง่าย เพียงส่งฝาคาราบาวแดง
เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์
เขียนด้วยลายมือเท่านั้น หรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับ ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือ

ตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ

ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ย้ำนะย้ำนะเขียนบีบส่งนะฝาคาราบาวแดง

นะครั บ เสร็จแล้ว ก็เขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์แล้วก็พับแล้วก็ส่งมาได้ที่กล่องรับชิ้นส่วนทั่วประ
เทศหรือว่าที่อยู่ที่เราขึ้นให้ด้านล่างนี้นะจ๊ะ มาลุ้นกัน
นะว่าใครจะได้เป็นเศรษฐี ได้ทองคำมูล อืม

ทุกที เฮ้ย ก็เห็น

จะเป็นผู้โชคดีไปลุ้นกันเลย มามามาโกยกันเลยครั บ โกยกันเลยค่ะโกย เลยค่ะ มอเตอร์ไซค์คัน ต่อไปอะ อีก
ยังนะ ยัง ยัง ได้แล้ว ยินดีด้วยค่ะ ผู้โชคดีได้แก่ คุณมาโน
ชวัยอำพี ว้าวมาแล้วผู้โชคดีอีกหนึ่งคนยินดีด้วย ใช่แล้วแต่ว่าใครนะที่ไม่ได้โชคไปอย่าเพิ่งท้อ
นะคะ เพราะว่ายังส่งฝาเข้ามากันได้อีกเรื่อยๆ

และที่สำคัญจะต้องทำให้ถูกกติกาด้วย
นั่นคือการเขียนบีบแล้วก็ส่งมานะคะ

หรือว่าจะส่งมาได้ที่ตู้ปนสองบางประกง
ฉะเชิงเทรา สองสี่หนึ่งสามศูนย์ ก็ได้

และไปติดตามความสนุกกับตลอดข่าวกันต่อเลย
นี้ว่าใกล้แล้วนะพี่น้องครับ

จะแจกทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทครั้งที่สองแล้วนะคะ
แล้วรถมอเตอร์ไซค์ก็ยังคงแจกอย่างต่อเนื่องกันอยู่
กว่าจะครบหนึ่งร้อยคันกันไปเลยนะจ๊ะ